ไฟไหม้ครับเป็นอาคารริมถนนพระรามหนึ่งฮะ คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เขาบอกว่าไฟมันไหม้จากการเกิดไฟช็อตก่อนนี่แหละครับ
นี่แหละครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับนี่คือจุดเริ่มต้นของไฟไหม้อาคารนี้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูความเสียหายนะ
มันเกิดไฟช็อตก่อนที่อาคารแห่งหนึ่งริมถนนพระรามหนึ่งเขตปฐุมวัน

มันมีการเดินสายไฟสำหรับคนที่พักอาศัยในพื้นที่
ไม่กี่นาทีครับไฟลามตัวอาคารครับบริเวณชั้นล่างแล้วลามไหม้นะครับไปทั้งหลังเลยคราวนี้
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงบรรทัดทองและใกล้เคียงนะครับรีบมาระงับเหตุแล้วก็กันไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาควบคุมสถานการณ์อยู่กว่า สามสิบ นาทีครับจึงควบคุมไฟเอาไว้ได้
เบื้องต้นอาคารได้รับความเสียหายรวมเจ็ดคูหาด้วยกัน
ประชาชนที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเล่าบอกว่าตอนนั้นนั่งทำงานอยู่สังเกตเอกใจแล้ว
ทำไมไฟมันติดติดดับติดติดดับนึกว่าไฟตก
ได้ยินเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้นี่แหละครับ
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์สิฮะ
ตอนแรกก็เกิดเหมือนมีไฟรัดวงจร
แต่ว่าทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไฟตกหรือว่าอะไร
แล้วทีนี้สักพักนึงไม่ถึงห้านาทีค่ะ
ก็มีแบบเปลวไฟมีควัน
อันนี้เราเดินออกมาเห็นหรือว่ามีคนมาบอกเราอะไรอย่างนี้ อ๋อ
คือตอนแรกทำงานอยู่ชั้นสองค่ะ

แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนข้างหน้าร้านว่าไฟไหม้อะค่ะ
ก็เลยเตรียมตัวพาน้องออกมากัน
โอ้โหดูสิครับไฟปับตรงนั้นนิดเดียวอะนะ

อย่างไรก็ตามกรุงเทพมหานครแล้วก็ตำรวจสนปทุมวันนะครับ
ประสานพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ฝ่ายโยธาเข้าตรวจสอบหาสาเหตุ
ภายในคลินิกดังกล่าวแล้วนะฮะ
แล้วก็กั้นเป็นพื้นที่ห่วงห้ามด้วย
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่
เบื้องต้นให้น้ำหนักไปที่เรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรเป็นหลักครับ
อีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมแต่เป็นที่นนทบุรีซอยวัดพระเงินอำเภอบางกรวยฮะ
เจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำหลายสิบคันเข้าระงับเหตุไฟไหม้

เบื้องต้นเพราะว่าเป็นอาคารปลูกบนเนื้อที่กว่าสามไร่
รอบข้างเป็นป่าครับมีชุมชนด้วยเห็นไหมครับดูจากภาพมุมสูง
ควันพวยพุ่งออกมาจากอาคารเต็มไปหมดฮะ
ขณะที่ข้างในเนี่ยเปลวไฟแรงมากครับคุณผู้ชมดูสิครับ
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำใช้เวลาทำแบบนี้อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ
จนถึงขณะนี้นะฮะก็ยังฉีดไฟดับไฟอยู่นะครับ

แล้วก็จะให้ทาง พิสูจน์หลักฐานนะครับทางโยธา
ทุกฤดูกาลนะคะต้องระมัดระวังให้ดีเลยค่ะ